เขาจัดงานใหญ่งานประกวดพระเครื่องครับ
โอ้โหดูดิ

มั้ง ไอ้คุณชิสาคุณเก่ง
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นชื่อการประกวดแบบภาษาอังกฤษ

อนุรักษ์พระเครื่องท้องถิ่นเมืองตาคลี
แล้วก็พระเครื่องยอดนิยมทั่วประเทศถูกรวมเอาไว้ที่นี่

ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
เขาบอกว่ามีคนนำพระเครื่องมาประกวดกว่า

องค์ ส่องกันไปเถอะครับส่องอ้าว โอ้โห
คุณดูวิธีการส่องของเซียนพระแต่ละคน

เขาจะมีแว่นขยายเล็กแล้วก็ส่องดู
นี่น้องหนูได้รับความสนใจเขาก็มาดูด้วยนะ
เขาบอกว่าการประกวดในครั้งนี้เนี่ยนะ
เพื่อเป็นการชิงใบการันตี
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษใบเซอร์

คือได้ใบการันตีจากเซียนพระ
อาจจะได้แบบว่าไปทำละคงทำราคาอะไรก็ว่ากันไปเนาะ

แต่ละองค์แต่ละองค์เขาบอกว่าเข้มขลังทั้งนั้น
เขาบอกว่ามีการประกวดอยู่สองประเภทคือ
หนึ่งประเภทพระเครื่องท้องถิ่น

หากพระเครื่องเข้าร่วมประกวดผ่านเกณฑ์นะ
ก็จะได้รับใบการันตีและริบบิ้นสี
อย่างที่ผมบอกเอาไปการันตีได้เลยว่า

เพราะส่วนใหญ่เวลาเขาแม่เช่าบูชากันนะ

ของปลอมเปล่าใช่ของจริงไหม ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอมีใบเซอร์ใบการันตีและลิฟตบิ้นอย่างนี้จากที่นี่โอ้ย
ยืนยันชัดเจน แล้วถามว่าเฮ้ยเขาบูชากันยังไงบ้างอะราคามันแพงไหมหลักพันก็มี หลักหมื่นก็มี ถามเลยเขาของ
รวมไปถึงหลักแสนนะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป เออ นี่ ก็ต้อง ดูเรื่องราว นะเป็นเนื้อพระแบบไหนมีสตอรี่ยังไงเนาะ ค่ะ เออ
ให้ดูกันไว้เผื่อใครที่ชื่นชอบเพราะแฟนรายการตลอดข่าวเราเซียนพระเครื่องก็เยอะนะแต่ละรุ่นแต่ละองค์นะราคาอันไหนน่าสะสมอะไรอย่างนี้ก็คือเป็นความชอบส่วนบุคคลแหละ